โอ้โห
โห

ก็ตอนประมาณตีหนึ่งค่ะ ได้ยินแล้วว่าเสียงแบบน่าจะมอไซค์กลุ่มใหญ่แน่ๆ คือเบิ้ลหลายรอบวนไปวนมา ก็ฟังอยู่ประมาณสี่ห้ารอบชัก ชักคืนนี้ไม่ได้นอนแน่ ก็เลยอะหยิบโทรศัพท์ลงมาดีกว่ามาดู พอลงมาก็จะเห็นเขาอยู่กันตรง
หน้าบ้านเลยค่ะ ประมาณสิบกว่าคัน ก็เบิ้ลเบิ้ลกันอยู่ตรงไฟแดงวนไปวนมาก็เลยเดินลงไปคือแบบตอนแรกก็กะจะเดินไปว่าแหละทีนี้ก็ไม่อยากอยากจะถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานก็เลยลงไปบอกดีๆ บอกว่าน้อง คือพี่นอนไม่หลับเลยนะ นอนไม่ได้เลยเสียงดังมาก คือแบบไปไปตรงอื่นไปให้ไกลเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็ครับครับครับเขาก็ย้อนกลับเข้ามาในนี้ แต่ว่าคันอื่นอีกสิบกว่าคันอะคือเขาก็ยังวนอยู่ค่ะ
สิบกว่ารอบสิบกว่าคันแล้วก็เบิ้ลเบิ้ลอยู่ตรงไฟแดงแล้วก็เหมือนไปกลับรถมาแล้วก็วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยก็คือนอนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ก็เก็บอารมณ์ไว้ค่ะเพราะคิดในใจแบบคือถ้าโวยวายไป แล้วเราอยู่คนเดียวผู้หญิงด้วยลงมาคนเดียวบางทีอย่างเงี้ย ก็ก็กลัวแหเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ ละกลัวแต่ก็ในใจก็ไม่ไหวแล้วมือสั่นเหมือนกันแต่แบบว่าอะถ่ายไว้ให้ให้ให้คนอื่นอะได้เห็นว่า
เนี่ย ขนาดเราถ่ายอยู่อย่างเงี้ยเขายังทำขนาดเนี้ยคือคือเขาไม่ได้ไม่ได้กลัวเลยอะเขายิ่งชอบเหมือนแบบ เรียกร้องความสนใจอะค่ะเหมือนแบบเอ้ยเขาเท่นะแบบมากันเป็นกลุ่มใหญ่มอไซค์เขาดังนะบางคันก็ไม่ได้ติดป้ายแต่ว่ามันก็เดือดร้อนจริงๆเพราะว่าเราอยู่ตรงแยกเนี้ยมันนอนไม่ได้เลยเพราะเขามาก่อกวนกันเกือบทุกวันคือบางวันแค่คันสองคันอะเราก็โอเคนะคือไม่ออกมาเลยเออแป๊บหนึ่งเขาก็คงไปแต่อย่างบางทีมาเป็นกลุ่ม
ใหญ่อะก็คือแบบอยากให้มีตำรวจอะมาประจำอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะว่า เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีอะยังไงเขาก็รู้ว่ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจก็ไปเดี๋ยวเขาก็วนกลับมาอีกคือถ้ามีมาประจำมันก็น่าจะเขาก็น่าจะเกรงกลัว
ครับ

พี่นอนกันไม่หลับเลยนะ หลายคืนแล้ว